ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะ
ซึ่งประเด็นนี้เปิดด้วยเปิดด้วยนายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลนะคะ
ไปรออยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ไปรอคุณแตงโมนิดาเป็นลักษณะของเหมือนกับว่าจะไปไปนัดเจอกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็พยายามที่จะเอาหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจแต่มอบให้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาเปิดให้กับนักข่าวฟัง
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูบางช่วงบางตอนนะคะ
สวัสดีครับ อ่าใช่ อ่าเรสซิเดนไหมครับ ครับผม
ครับพอดี แต่ว่าทางโรงทางโรงแรมเราไม่ได้เปิดเลยนะครับ อ๋อเหรอครับพอดีผมจะอยากจะจองโต๊ะทานข้าวปิดกี่วันครับ
เราปิดกิจการเลยนะครับ
พี่เพิ่งปิดเหรอครับพอดีเห็นเดือนที่แล้วผมยังมาอยู่เลยครับ

ปิดไม่เปิดเลยอะครับพี่พอดีว่าครอบครัวผมจะไปทานที่ร้าน

อ่าก็น่าจะหลังจาก น่าจะประมาณ เดือนเดือนที่แล้วครับ
เพราะช่วงเดือนที่แล้วผมยังไปทานกับที่บ้าน
โอเคครับพี่เอกงั้นขอบคุณมากครับ

เนี่ยค่ะไอ้บทสนทนาเหล่านี้มันเป็นข้อพิรุธที่นายสันทนะสงสัย
หลังจากได้คุยกับพนักงานโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งโรงแรมนี้ปิดตัวกระทันหัน
หลังจากเกิดเหตุคุณแตงโมนิดาตกน้ำ
เจ้าตัวก็เชื่อว่าการปิดตัวของโรงแรมนี้
มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
อยากให้ตำรวจเอาหลักฐานที่มีไปตรวจสอบว่ามันเชื่อมโยงกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือเปล่า
นายสันทนาก็ตั้งคำถามฝากไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ว่าอ้าวแล้วทำไมโรงแรมนี้ปิดตัวกระทันหัน
แล้วปิดแบบเหมือนปิดถาวรไปเลยอะ
แล้วพนักงานก็ลังเลว่าปิดโรงแรม
หลังจากเกิดเหตุการณ์คุณแตงโมนิดาหรือยังไง

จากการพูดคุยนะคะก็เลยเชื่อว่าเหมือนกับมีคนรอคุณแตงโมอยู่ที่โรงแรม
ก็เลยยิ่งทำให้เชื่อว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมคือเหตุฆาตกรรม
เรื่องพยานหลักฐานเนี่ยและโดยเฉพาะผมก็เรียนผมเรียนได้เลยนะ
ว่ามันมันอาจจะเป็นเป็นส่วนตัวประสบการณ์การทำงานของผมอันนี้
ผมถึง มั่นใจมั่นใจแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้คือในส่วนของคนอื่น
ซึ่งเขาอาจจะได้รับข้อมูลมาตรงมั่งไม่ถูกต้องไม่
ก็สุดแล้วแต่แต่ผมเนี่ยในส่วนการ ดำเนินการของทางผมเนี่ย
ยังเป็นประเด็นและแนวทางของคดีก็ยังเป็นเรื่องของมีเหตุนะ
มีการ ฆ่าใช้พูดได้เลยทำร้ายถึงถึงแก่ชีวิต นี่ค่ะ พอคลิปเสียงนี้ถูกเผย
แก่คำที่เขาเขียนมันจะมีชื่อโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ในข้อความตรงนี้
แล้วมันตรงกับโรงแรมที่ปิดให้บริการ
มันก็เลยไปสอดคล้องกับคุณสันทนะบอกว่าเหมือนกับอยู่ดีโรงแรมนี้ปิดไปเลย
หลังจากเกิดเหตุคุณตังโมตกน้ำแล้วปิดเหมือนปิดถาวรไปเลย
แล้วชื่อมันดันตรงกันกับที่เขียนเอาไว้เนี่ยข้อความตรงนี้ค่ะที่เขามองว่าแปลก
เขียนเหมือนลายแทงอะไรแปลกแต่มันจะมีแบบจับได้บางคำเหมือนกับเป็นชื่อโรงแรม
ก็ไม่รู้โรงแรมอะไรเนาะ คุณสันทนาจะไปให้ผู้การสืบสวนของบชน.
เพราะเอิญท่านกักตัวตามมาตรการโควิดอยู่ก็เลยเปิดเผยให้สื่อมวลชนฟังซะเลย
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราฮะเอาก็ลองไปดูหน่อยก็แล้วกัน
ร่องแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อจะดูว่าเอ๊ะโรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยาโรงแรมไหน
แล้วก็มันก็มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจนคุณตังโมเสียชีวิตเนี่ย
ไล่ตั้งแต่สะพานพระปิ่นเกล้าตั้งแต่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
นนทบุรีนะฮะ ไปถึงสะพานพระปิ่นเกล้าในพื้นที่กรุงเทพ
โอ้โหวันนี้น้ำแรงด้วยนี่ฮะ สำรวจโรงแรมตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง
โรงแรมระดับสี่ดาวห้าดาวเนี่ยมีอยู่หลายแห่ง
ตามพิกัดที่นักสืบโซเชียลบอกด้วย คือทุกแห่งก็ยังเปิดอยู่นะฮะ
ตอนนี้ก็คือมีเป็นโปรโมชั่นของคนไทยนะคะ ก็คือตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ ครับ
พันแปดร้อย เออโทษทีค่ะ เก้าพัน แปดพันเก้า

อืม ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็น เก้าพันเก้าร้อย บวกบวกค่ะ ครับ อ๋อ ก็เกิน
ก็คือช่วงก็คือราคาปกติของของช่วงกลางเดือนหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ จะเป็น rate พิเศษสำหรับคนไทยนะคะ อืม
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา ก็ลองลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเพิ่มด้วยนะฮะ
คือไปเจอโรงแรมที่หนึ่งที่มีชื่อคล้ายกับเบาะแสที่คุณสันทนะเขาเคยบอกเอาไว้
นี่นะฮะแต่โรงแรมนี้ไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ห่างจากท่าเรือพิบุญสงครามสิบห้ากิโลเมตร
นี่นะครับก็เลยลองโทรไปถาม ว่าเอ๊ะตกลงยังไงเปิดหรือปิด
ปิดนะฮะ คุณเขมสอนปิด แต่ปิดมาสองปีแล้ว ลองฟังดูนะฮะ ค่ะ อ๋อ เราไม่ได้เปิดแล้วเหรอครับ เราปิดไปแล้วตั้งนานแล้ว ตั้งแต่โควิดก็จะจะ ปิดปิดไปกี่เดือน
แล้วอะครับ เอออันนี้อันนี้เอาปิดไปตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วฮะเป็นสองปีสามปีแล้ว อ๋อแล้วมีการอ๋อไม่ได้เปิดใหม่เลยใช่ไหมครับพี่ ไม่ได้เปิดนะฮะปิดคือปิดเลยครับ อ๋อปิดถาวรเลยอะครับ
ครับผม อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือเป็นเปลี่ยนเป็นบ้านเหรอครับพี่หรือว่ายังไงอะครับ มันเป็นบ้านเดิม
อยู่แล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนมาทำเป็นโรงแรมเล็กๆ แล้วก็พอโควิดมาก็ปิดครับ อืม

เราก็ตรวจสอบย้อนกลับให้อีก โทรไปหาคุณสันทนะบอกพี่ ค่ะ
ทีมงานพี่โทรไปแล้วก็บอกปิดแล้วก็แหมเงื่อนงำสงสัยว่าปิดหลังจากเกิดเหตุคุณแตงโมหรือเปล่าเนี่ย

เดี๋ยวลองฟังนะฮะว่าคุณสันทนะว่ายังไงนะครับ

เพราะฉะนั้นก็ก็นั้นเขาจะพูดก็ได้พูดได้อะนะพูดพูดยังไงก็พูดได้แต่กับผมก็ติดตามครับผม
อ้าวเราก็พยายามตรวจสอบให้นี่แหละฮะ
ทีมข่าวของเราก็ตามไปแล้วก็ถามถึงเรื่องของคดีของคุณตังโมด้วย
นะคะท่านก็บอกว่าคือตอนนี้
พนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการรอ
ผลตรวจพิสูจน์หลายอย่างค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว ครับ
ถึงจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้การจะสรุปคดี
ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานรอบด้าน
ทั้งจากผลชนสูตรพยานหลักฐานพยานบุคคล
และคลิปต่างแล้วก็นำมาชั่งน้ำหนักนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงผบตรดูนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยว่าจะฟังอะไรจะตัดสินอะไรนะครับ ขอให้
ถ้ามันขัดแย้งกันเราจะเห็นเองว่าอันนี้มันไม่ใช่ ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยใช้วิจารณญาณ อย่าเอาแต่สนุกสนานนะครับ มันมันเป็นเรื่องที่ไม่
ควรจะทำสำหรับผู้ที่สูญเสียไป คือเราก็เหมือนกับอยากรู้แหละว่าจะสรุปคดีเร็วๆนี้ไหม ครับ
ก็ไม่รู้สิ้นเดือนนี้อีกไม่กี่วันแล้วนี่
ก็ต้องรอตำรวจนั่นแหละทุกผู้ชมครับมีตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เพราะว่า หลังจากที่นี่ฮะคุณโอเด็ด อดีตนางแบบชื่อดัง
ตอนนี้เธออยู่ต่างประเทศ คือไม่กี่วันก่อนเนี่ย
คุณโอเด็ดเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะในเฟซบุ๊กส่วนตัว
ถึงผู้ชายชื่อปอปลาไม่รู้หมายถึงใครนะ
บอกว่าฟังที่แม่ตมสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วคันปากมาก
ผู้ชายตัวปอเนี่ยก็แฟนเก่าเรา แล้วบอกต่อจุดจุดจุด ทั้งบ้าน

ข้อความนี้ก็ถือว่าแม่ เราก็เลยเออ
ถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะ

เราเนี่ยติดต่อถามไปเพราะว่าเธออยู่ที่อินโดนีเซียนะ
ในตอนนี้นะฮะก็คุยกันทางไลน์นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามคุณโอเด็ดไป
คุณโอเดชบอกไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมก็แล้วกัน
เพราะมีรุ่นพี่ผู้หญิงที่เมืองไทยส่งคลิปผู้ชายปริศนาโทรมาต่อว่าเธอ
รุ่นพี่คนนี้ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างที่จะด่าทอแบบหยาบคาย
ยาวกว่าห้านาที ใจความคืออยากให้เพื่อนรุ่นพี่คนนี้

ตัวแล้วพี่มาโทรมาด่าหนูทำไมหนูง
หนูก็ไปด่าน้องหนูด้วย
ไม่คือคือแล้วทำไมพี่ไม่ไปด่าเขาโดยตรงอะ

ก็กูไม่รู้จักมันไง อ้าว

หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะไปด่าน้องหนูยังไงเหมือนกัน
ไอ้มึงพูดจา
อย่างนี้นะ ปล่อยให้คนของมึงมายุ่งกับคนในบ้านกู
กูไม่สนหรอกมันยังไงแต่
เรื่องของคนของกูของคนในบ้านกู

กับหนูก่อนว่าหนูจะให้ทำอะไร

หนูไม่เข้าใจเพราะว่าหนูไม่รู้เรื่องว่า
จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเรื่องมันเกิดจากอะไรถ้าพี่
เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะแต่คุณโอเดชบอกห้านาทีได้
ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่สอบถามแล้วคุย
กันเสร็จ คุณโอเดช ส่ง direct message มาบอกทีมข่าวของเรานะครับ บอกว่า
มีคนอ้างชื่อเป็นเสียแป๊บสายเถื่อน คนเดียวกับที่โทรไปป่วนคุณแต๊งพงศกรอะ
ส่งข้อความมาขู่เธอบอกห้ามไปฟ้องหรือยุ่งเกี่ยวกับคุณแม่ของคุณตังโม
อย่างเด็ดขาด ซึ่งคุณโอเดชบอกโอ้โหตอนนี้ปวดหัวมาก
ไม่เคยคิดไปอะไรยุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณแม่คุณตังโมเลยนะฮะ
ตอนนี้ปวดหัวมากกำลังปรึกษากับสามีว่าจะจัดการอย่างไรกับเรื่องของคนที่ส่งคลิปเสียงมา
ขู่ผ่านทางเพื่อนเธอหรือว่าส่งข้อความมาขู่เธอโดยตรงอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งดีกว่าค่ะ อ่า
กลุ่มแฟนคลับและคนที่รักคุณแตงโมนะคะนำดอกไม้ไปวางเพื่อไว้อาลัยอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับ ด้วยความที่ว่าวันนี้ครบรอบหนึ่งเดือนการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะ
ก็มีแม่ชีวันดีมาสวดมนต์ให้กับคุณตังโมด้วยแม่ชีบอกว่าคือตัวแม่ชีเองตามข่าวแล้วสงสารมาก
ก่อนหน้านี้ก็สวดมนต์ให้หลายครั้ง วันนี้นอกจากสวดมนต์ให้แล้วยังเตรียมอาหารไปถวายพระให้ด้วย
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
ก็นำช่อดอกกุหลาบสีขาวสีฟ้ามาวางไว้อาลัย
ครบรอบการจักรไปหนึ่งเดือนของคุณแตงโม
ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเหมือนกันค่ะ
คุณพุดเดิ้ลบอกว่าฝันถึงแตงโม
ก็เลยชวนแอนนามาวางดอกไม้ในวันนี้
ซึ่งก็อยากจะบอกแตงโมว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไร
เพราะวันนี้พิสูจน์แล้วว่ามีแต่คนรัก
และคอยซัพพอร์ตอยู่ข้างๆแตงโมเสมอ เป็นฝันคือเหมือนมาแค่มากอดกัน เป็นแบบว่าเหมือนมาพูดแบบว่าเออขอบคุณนะอะไรทำนองเนี้ยค่ะใช่ใช่ ใช่เหมือนได้สัมผัสกันเพราะว่า เราในในความรู้สึกของเรานะมันมันเหมือนจริงมากๆเรา
โอเคเราก็มาบอกบอกเขาหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากบอกเขา ว่าทุกคนยังคิดถึงเขาอยู่

แต่วันนี้หนูก็อยากให้แบบเป็นสีขาวฟ้า
หนูอยากให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่บนท้องฟ้า

หนูเขียนว่ากลับสู่อ้อมกอดพระเจ้านะคะ
แตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์จากพุดเดิ้ล
ก็คืออยากจะบอกเขาว่าให้แบบ ให้เขาอยู่บนสวรรค์นะคะ
ถ้าเขามองลงมาก็คือเขาคงดีใจมาก
ว่ามีคนรักเขามากขนาดนี้อะไรอย่างนี้
จริงแล้วมันเขามีปมฝั่งในใจว่า
แบบแต่ก่อนว่าคนไม่รักเขาอะไรอย่างนี้
แต่วันนี้ มันพิสูจน์ให้แล้วว่า
คือทุกคนรักเขามากๆจริงๆค่ะ น่าเชื่อนะคะ ทุกๆอย่าง นอกจากกฎหมายก็มีกฎแห่งกรรม ถ้าเรื่องอะไรอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องจริง มันก็จะเป็นเรื่องจริงอยู่ตลอด ถ้าอะไรที่มันไม่จริงมันก็คือไม่จริง ส่วนเรื่องคดีก็รอตาม
ติดตามตลอดค่ะอ่านข่าวทุกวัน อะไรที่เป็นประโยชน์กับต่อรูปคดีแล้วก็ทำเต็มที่ค่ะ ส่วนคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมค่ะ

เป็นภาพคู่นะคะใส่เสื้อสกรีนเป็นลายหมีเหมือนกัน
ส่วนคุณโมอามีนาค่ะโพสต์ไอจีพร้อมกับภาพของคุณแตงโม
คุณเบิร์ตแฟนนุ่มและกลุ่มเพื่อนมีข้อความบอกว่า
หนึ่งเดือนแล้วนะพี่โมน้องคนนี้ยังคงทำหน้าที่ของน้อง
และทำทุกอย่างเพื่อพี่อย่างที่เคยทำมาตลอดโมรักพี่รักตลอดไป
คลิปนี้น่ารักมากนะคะ ครับ
นอกจากนี้ค่ะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อปรายาโพสต์คลิป
น้องสาวคนสนิทอย่างโมอามีนาและแฟนหนุ่มของคุณแตงโม
ที่ได้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณตังโมและใส่บทเพลงที่คุณตังโมชอบ
แล้วก็ติดแฮชแท็กทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโมค่ะ พี่โมรักพี่มาตลอดแล้วก็จะทำหน้าที่น้องต่อไป
หนึ่งเดือนแล้วนะฮะ ใช่ค่ะรอความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจนะคะ